เนื้อหาหรือเรื่องที่หนังใหญ่นำมาใช้สำหรับการจัดแสดง
จะนิยมเล่นเรื่องรามเกียรเป็นส่วนใหญ่

เป็นวรรณกรรมที่มีคำภาคของเก่า
ซึ่งเป็นบทเจรจาบทภาค
ซึ่งมีถ้อยคำสำนวนที่สละสลวย
หรือท่านจะปรารถนาสมบัติของเรา
ส่วนตัวหนังที่แกะสลักฉลุลายก็มักนิยมแกะสลักไว้
เป็นตัวละครในเรื่องรามเกียร
ซึ่งหนังใหญ่วัดขนอนได้จัดแบ่งเรื่องราวของรามเกียร
ในการแสดงไว้เป็นตอนเพื่อความสนุกสนาน
ลักเอามาเมื่อไหร่ละท่านทศกัณฐ์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน